อ่าทีนี้คุณผู้ชมค่ะไฟดับทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะชาวอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
โอ้โหทั้งลมทั้งฝนนะคะแล้วปรากฏว่าน้ำท่วมน้ำรอการระบายเนี่ยเห็นไหม
นี่คือสภาพบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ร้านค้าต่าง
เห็นบอกว่าที่อำเภอท่าตะเกียบอำเภอเดียว สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านนะคะ
ไฟดับพลึบทั้งอำเภอเลยอะค่ะแล้วนี่เห็นไหมลมแรงมากนะคะ
นี่คือสภาพพายุฝนที่ถล่มอย่างหนักในหลายพื้นที่ของอำเภอท่าตะเกียบ
จังหวัดฉะเชิงเซานะคะโดยเฉพาะที่ตลาดบ้านหนองคอก
บ้านเกาะลอยตำบลคลองตะเกราพ่อค้าแม่ขายที่เขาขายของที่ตลาดนัด
ต้องบอกว่าน้ำตาตกในเลยนะคะลมเนี่ยหอบร้านไปเก็บไม่ทัน
ร่มหักหลังคาปลิวร้านค้าพังเสียหายนับสิบร้าน
น้ำท่วมสูงกว่าแปดสิบเซนติเมตรเห็นไหมน้องนักเรียนต้องวิ่งหนีน้ำแบบนี้ค่ะ
น้ำท่วมรอการระบายหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้การสัญจรเนี่ยทุลักทุเลเห็นไหม
ดับแบบนี้ค่ะต้นไม้ก็ยังหักโค้นด้วยนะคะ
แล้วก็ไปทับสายไฟแรงสูงทำให้อำเภอท่าตะเกียบต้องอยู่ในสภาพคือ
ความมืดทั้งอำเภอแบบนี้นะคะต้องรอช่างมาซ่อมบำรุงไฟฟ้า
ก็ต้องมีการประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้มาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เด็กต้องให้พ่อแม่สตาร์ทรถยนต์เปิดไฟ
บางคนกลัวไงน้องบางคนเห็นไหมคะนี่จุดเทียนไขแบบนี้นะคะ
ร้านค้าในชุมชนมืดสนิทค่ะกำนันสารสลายสุวรรณได้ขับรถลาดตระเวน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองร้อยอศท่าตะเกียบช่างซ่อมบำรุงไฟฟ้าผู้ใหญ่บ้าน
สำรวจให้การช่วยเหลือรถยนต์ที่เครื่องยนต์ดับนะคะร้านค้าที่เต็นท์ปลิว
รวมทั้งสำรวจจุดที่ชาวบ้านหลายจุดนะคะแจ้งมาบอกว่ามีต้นไม้หักโค้น
ทับสายไฟฟ้าแรงสูงขาดเสียหาย เวลาผ่านไปตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนกระทั่งถึงช่วงสองทุ่มครึ่งทางไฟฟ้าท่าตะเกียบ
สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนประชาชนได้ตามปกตินะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ต้องมีการเร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็เยียวยาช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
นี่สภาพถนนแบบนี้นะ รถเล็กเนี่ยสัญจรลำบากเมื่อวานนี้นะ อืม โอ้โฮ